ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โหไทยแลนด์
ถ้าพูดถึงจังหวัดเลยนะคะหลายคนคงนึกถึงการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติค่ะ
แต่ยังมีการท่องเที่ยวอีกหนึ่งรูปแบบนะคะก็คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีชุมชน
ที่พร้อมเปิดให้เราเข้าไปดูไปรู้ไปสัมผัสไปศึกษา
และรอให้เราได้เปิดตาเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ไปด้วยกันค่ะ
ท่ามกลางขุนเขาที่โอบกอดหมู่บ้านเล็กในอำเภอเชียงคานแห่งนี้
ใครจะรู้ว่าที่นี่คือหมู่บ้านวัฒนธรรมชาวไทยดำที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น
และมีแห่งเดียวในภาคอีสานจนกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายของนักเดินทางหลายคนกันเลยค่ะ
บ้านเรือนทรงแปลกตาที่มีหลังคาคล้ายกระดองเต่านี้เป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่า
ใบตองได้เดินทางมาถึงบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำนาป่าหนาดแล้ว
ซึ่งชาวไทยดำที่นี่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่แคว้นสิบสองจุไทยในเวียดนามปัจจุบัน
ใบตองขอบอกก่อนนะว่าบ้านเรือนทรงกระดองเต่าที่นี่
เขาเก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันไว้อย่างครบครัน
แม้ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยพูดได้เลยล่ะค่ะ
ว่าย้ายเข้ามาแต่ตัวพร้อมอยู่ได้เลย
ใบตองชักอยากจะรู้แล้วค่ะคุณผู้ชมว่าวัฒนธรรมของชาวไทยดำนั้น
มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ยังไงบ้าง
ตามใบตองไปถามผู้รู้พร้อมกันเลยค่ะไปค่ะ
และเพื่อการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม
ใบตองเลยขอเปลี่ยนชุดเป็นสาวชาวไทยดำก่อนนะคะ

คุณพ่อค่ะ
ไม่ต้องอยากจะถามว่าอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวไทยดำเนี่ย

คืออะไรบ้างที่แตกต่างจากชาติภัณฑ์อื่น
ครับเอ่ออันดับหนึ่งก็เสื้อผ้าสีดำเนาะ
ก็เลยได้ชื่อได้ชื่อว่าชาวไทยดำ
เราก็มีอัตลักษณ์หลายอย่างที่โดดเด่นนะ
เฉพาะกลุ่มเรา ซึ่งมีมานานแล้วนะ
ก็คือเรื่อง บ้านเรือน
บ้านเรือนเราก็เป็นแบบกระดองเต่า
แล้วก็ ยอดมันก็เขากุดนะ ค่ะ

ลักษณะด้านบนตรงยอดเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นที่เคยเห็นมา
แล้วเข้ามานี่นักท่องเที่ยวจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
หนึ่งเราได้ชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ
สองเราจะได้แต่งตัวแบบไทยดำเนี่ยถ่ายภาพ
นี่เสื้อผ้า ให้นักท่องเที่ยวได้สวมใส่
แล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกลับไป
แล้วก็มีการละเล่นละเล่นแบบ มกรลอดห่วง

ลอดลอดบ่วง ถ้าเราโยนลอดห่วงเราก็จะได้สมปรารถนาที่เราอธิษฐาน
เป็นการละเล่นในสมัยโบราณของชาวไทยดำเลย
นอกเหนือจากการละเล่นแล้วยังมีการแสดงด้วยเหรอคะพ่อ
ครับมาที่นี่แล้วมันจะเงียบเหงาเกินไปนะฮะ
เรา ผู้ที่มาเที่ยวก็จะได้ร่วมกิจกรรมร้องรำรำเพลงกับเพลงสนุกสนุก
เพลงไทยดำลำพันธ์เพลงลำแคนอย่างเงี้ย วันนี้ขอบคุณพ่อเพชรนะคะ งั้นเดี๋ยว ขอบคุณมาก
นาดไหนเดี๋ยวเผื่อจะไปแจมด้วยนะคะพ่อขอบคุณค่ะ และก็ถึงเวลา

กิจกรรมไปพร้อมกับทุกคนแล้วค่ะ

ก็คือการทำตุ้มนกตุ้มหนู
เห็นสีสันสวยงามน่ารักอย่างนี้
ที่นี่เขาถือเป็นเครื่องรางนำโชคของชาวไทยดำนะคะ
ที่นี่ยังมีตุ้มนกตุ้มหนูไว้ให้ลองทำอีกด้วยนะคะ

เครื่องไม้บวกนะ

ค่ะจนกว่าจะได้หัวใจ โอ้ จนกว่าจะได้หัวใจมันยากเย็นอะไรขนาดนี้ จ้า ยาก

เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุ้มนกตุ้มหนูฝีมือใบตองค่ะ
สวยไหมจ๊ะแม่ สวยมาก สวยเหมือนใบตองเลย
จังเลย สวยสวยสวยหัวใจดำ
ยังยังไม่หมดค่ะที่นี่เขายังมีอาหารท้องถิ่นที่ต้องมาลองชิมและลองทำกันด้วย
นั่นก็คือจุ๊บผักต้องไปดูให้เห็นกับตาแล้วล่ะค่ะว่าเมนูนี้หน้าตาเป็นยังไง
เราจะมาดูเมนูอาหารพื้นถิ่นของชาวไทยดำกันนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องให้แม่ต๋อยเป็นคนแนะนำด้วยว่าเมนูนี้คืออะไรทำยังไงกันบ้าง

วันนี้เราจะทำเมนูจุ๊บพัก คืออะไรคะแม่ เอ่อคือ
อาหารไทยดำ อาหารไทยดำชนิดหนึ่ง ทำด้วยผัก ค่ะ
อันดับแรกก็เอาผักใส่หวด

นึ่งให้สุกประมาณสักสิบนาที

นึ่งออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้
หลังจากนึ่งเสร็จใส่เครื่องปรุงกันเลย

พริกนะคะพริกป่นเรียกอะไรนะแม่จ๊ะ

ก็จะมี ปิ้งปลา

เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาตักใส่จานพร้อมรับประทานค่ะ
แปลว่าอร่อย ค่ะ สุดยอด อร่อย ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาแดดร่มลมตกที่ทุกคนต่างพร้อมหน้าพร้อมตากันมาที่
ลานวัฒนธรรมแห่งนี้ นี่ถือเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของบ้านนาป่าหนาดเลยนะคะ
เพราะทุกคนจะออกสเต็ปฟ้อนรำไปตามเสียงเพลง หรือที่เรียกกันว่าการฟ้อนแคนของชาวไทยดำ ดูสนุกสนานและอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของวิถีชุมชนด้วยการพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมนอกจากจะสร้างความแปลกใหม่ให้แก่ผู้มาเยือนสิ่งที่ใบตองรับรู้ได้คือความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่ทำให้เรายอมรับในความต่างและเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งก็คือคุณค่าสำคัญของการท่องเที่ยวแบบนี้นั่นเอง

ออโฮไทยเย้